เรารู้สึกหรือยังว่าเราเข้าสู่สังคมแบบดิจิทัลแบบ สี่จุดศูนย์ นะฮะ
รู้สึกเต็มที่เพราะทุกวันนี้แทบจะไม่พกเงินสดเลย

คือเดี๋ยวนี้เวลาเราไปซื้อของนะคะ

หรือบางทีเนี่ยจ่ายเงินค่าทางด่วน
เวลาเราตื๊ดบัตรทางด่วน

คือตอนนี้ไม่ต้องพกเงินสดก็มีชีวิตอยู่ได้
ต้องมือถือบางรุ่นเอาสแกนกับรถไฟฟ้า

อนาคตคุณผู้ชมอาจจะไม่ต้องพกใบขับขี่
เพราะว่ากรมขนส่งเขาบอกว่า

ให้ดูนี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชัน

ก็จะเริ่มใช้กลางเดือนมกราคมปีหน้า

ผู้ที่ถือใบขับขี่จะต้องเข้าไปลงทะเบียนนะฮะ

ไม่ต้องจำเป็นต้องพกใบขับขี่ติดตัว
เพียงแค่แสดงใบอนุญาต

ถ้าเกิดว่าถูกตำรวจเรียกตรวจนะครับ
ตำรวจก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องของบัตร
ทางแอปพลิเคชันนี้เหมือนกัน

นายพีรพลถาวรสุพัฒน์เจริญอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

ควบคู่กันกับใบขับขี่แบบดั้งเดิมก่อน

ให้ตำรวจคุ้นชินด้วยในการปรับเปลี่ยน

โดยใบขับขี่ดังกล่าวจะครอบคลุมทั้งรถยนต์
ส่วนบุคคลรถสาธารณะ
แล้วก็ประเภทรถพิเศษต่าง

ติดต่อขอทำใบอนุญาตขับขี่

บัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกับอีเมล

หลังใบอนุญาตขับขี่เมื่อใช้งานเสร็จก็กลับเข้าไปสู่เมนู
ดคลิกแสดงใบอนุญาตขับรถเสมือนจริงให้กับตำรวจดูได้ทันทีครับ
พลิเคชันนี้นะฮะยังมีระบบแจ้งเตือนระยะเวลาการหมดอายุของใบขับขี่ล่วงหน้า
อันนี้ดี เพราะผมเองเนี่ยหมดโดยที่ไม่รู้ตัว
เพราะเราไม่มีการหยิบขึ้นมาดูว่ามันจะหมดเมื่อไหร่
ใช่ยกเว้นถ้าเราเกิดอุบัติเหตุแล้วหยิบขึ้นมาใช้ปุ๊บอ้าวหมดแล้วจ้า
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ยังสามารถตรวจสอบใบขับขี่
ตรวจสอบใบสั่งที่ตำรวจให้มาได้ด้วยพร้อมทั้งแสดงตำแหน่งโลเคชั่นของผู้ใช้รถ
กรณีที่มีการเกิดอุบัติเหตุหรือต้องการจะขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้อีกด้วย
แล้วก็มีข้อมูลส่วนบุคคลเช่นกรุ๊ปเลือดถ้าสมมติคุณขับรถไปแล้วประสบเหตุใช่ไหม
ในแอปนี้ก็มีกรุ๊ปเลือดแสดง มีประวัติการแพ้ยา โรคประจำ ตัวและสิทธิการรักษาพยาบาล ดีเลย โอ้โ ฮ
ตามโรงพยาบาลที่คุณมีสิทธิ์อยู่ อันนี้มันควรทำตั้งนานแล้วจริงๆ ดีเลิศค่ะ ใช่ค่ะ

ใช่ก็จริงถ้าเริ่มได้เร็วเท่าไหร่

และขอคุณตำรวจอย่ายึดโทรศัพท์สแกนก็พอเนาะ

เออแบตหมดทำยังไงล่ะเรื่องใหญ่ไปอีก นะครับ